คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปอิ่มอร่อยกับร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบที่สดใหม่
ใส่ใจเหมือนให้คนในครอบครัวทานเลย

ความอร่อยจะเด็ดและอบอุ่นสมคำร่ำลือหรือไม่

เติมความอร่อยของมื้อนี้ที่ร้านครัวติดลมอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรกันค่ะ
เจ้าของร้านเป็นชาวพิจิตรแท้ค่ะ
เมื่อก่อนร้านเปิดที่จังหวัดสระบุรี
แล้วคุณพงศักดิ์น้องชายก็ได้ย้ายครัวติดลม
กลับมาให้คนพิจิตรได้ลิ้มรสความอร่อยค่ะ
ร้านครัวติดลมเป็นร้านอาหารที่คุณพงศักดิ์เจ้าของร้าน
อยากให้ออกมาในรูปแบบของครอบครัว
ให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงบรรยากาศอันอบอุ่น
เหมือนได้มากินข้าวบ้านญาติหรือคนในครอบครัวค่ะ
รสชาติความอร่อยอยู่ที่ความสดของวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหาร
ร้านครัวติดลมจะให้ความสำคัญกับปลา ปลาหมึก หอยนางรมต้องสดใหม่ทุกวันค่ะ
อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าเจ้าของร้านมีเมนูเด็ดอะไร
มาแนะนำพวกเราชาวตลอดข่าวกันบ้าง
ก็เมนูแนะนำที่นี่มันมีกระเพาะปลาผัดแห้ง อส่วน ผัดฉ่าปลากดคัง
ปลาพงเฉียนน้ำเจี้ยว ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว
บุกครัวมาดูกันค่ะว่าทีเด็ดแต่ละเมนูนั้นมีอะไรบ้าง
เริ่มที่กระเพาะปลาผัดแห้ง
คุณพงศักดิ์บอกว่าใช้กระเพาะปลาแท้ชั้นดีจากเยาวราช
นำมาปรุงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
ผัดเสร็จร้อนๆใส่จานแล้วโรยด้วยเนื้อปูสดๆค่ะ

ที่เด็ดความอร่อยอยู่ที่หอยนังรมสดตัวใหญ่และส่วนผสมของแป้ง
ที่ทั้งนุ่มหนึบเข้ากันเข้ากันได้อย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ
ปลากดคังผัดชา
ที่เด็ดความอร่อยก็คือเจ้าปลาคังสดใหม่ทุกวัน
เพราะปลากดคังเป็นปลาพื้นบ้านจังหวัดพิจิตรที่หาได้ในท้องถิ่นค่ะ
แล้วก็นำมาผัดกับพริกแกงสูตรลับเฉพาะของร้านครัวติดลมเท่านั้น
ชูรสชาติได้ดีทีเดียวค่ะทั้งหอมอร่อยกลมกล่อมแบบสุด
ปลากระพงเจียนเต้าเจียว
ที่เด็ดความอร่อยอยู่ที่ทอดปลาให้กรอบนอกนุ่มในราดด้วยเต้าเจียวให้หอมอร่อย

เด็ดความอร่อยอยู่ที่ความสดของปลาหมึกและมะนาวแท้ขันน้ำสดเป็นวัตถุดิบค่ะ
เป็นความเปรี้ยวจี๊ดที่พอดีมากเลยล่ะค่ะ
เชฟนี่มาจากภัตตาคารที่กรุงเทพเลยครับ มีประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว รับรองลูกค้ากินติดใจครับ
นอกจากเน้นความอร่อยของอาหารแล้วเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้านก็คือให้ความสำคัญกับการบริการที่ดีด้วยค่ะ
ร้านครัวติดลมรองรับลูกค้าทุกระดับเน้นครอบครัวมีห้องส่วนตัวให้บริการและรับจัดงานเลี้ยง
มีห้องรับรองตั้งแต่ สิบ ท่านถึง หนึ่งร้อย ท่านอีกด้วยล่ะค่ะ
ครัวติดลมมีโอกาสก็แวะเวียนไปกันได้จังหวัดพิจิตรจ้ะ จ้ะ พิจิตร เป็นคนพิจิตร